ส่วนแอปที่ไม่ดีก็ต้องระมัดระวัง
จริงแล้วมันเป็นแอปดีแหละถ้าหากว่าใช้ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ของมัน
แต่ว่าบางคนคุณผู้ชมใช้ในทางที่ผิด
ในมือถือของสาวนักศึกษาคนนี้
และน้องคนนี้เอาโทรศัพท์มือถือไปซ่อมกับเขาไง
ใช่ไง และตอนที่ไปซ่อมไม่ได้แก้ไข
ปัญหามือถือที่มันมีปัญหานะ เออมีแอปเพิ่มมาด้วยอะค่ะ มัวแต่ลงแอป ได้ปัญหาใหม่มาเลยนะ เรื่องนี้ค่ะพลตำรวจตรี

สอบปากคำผู้ต้องหาก็คือนายเอกวัตรทองบ้านทุ่มอายุสี่สิบปีนะคะ
ขณะที่ซ่อนตัวอยู่ในบ้านพัก
จากกรณีที่เราเล่าไปคุณผู้ชม
คราวนี้เขาก็ทำแบบทำให้น้องเขาเสียหายนะ
ไลน์ของน้องเนี่ยไปโผล่ในกลุ่มขายบริการทางเพศด้วยค่ะ

บัติยังไงบ้างในการติดตั้งเข้าไปแล้วมันสามารถทำอะไรได้บ้าง
พอตั้งปุ๊บ มือถือของเขาก็สามารถดูดูภาพจากมือถือของเราได้
ได้เช่นกันครับ

มีเจตนายังไงถึงถึงตั้งติดตั้งตัวนี้เข้าไป
ตนา ดูเหมือนดูกล้องของเราอะครับ เพราะอะไรเรา
เพราะว่าอยากดูอยากดู
น้องเขา
เป็นผู้เสียหายนะหน้าตาดีอย่างนี้หลายๆอย่างติดกล้องดูเขาอย่างนี้เหรอ

สารภาพแบบนี้แล้วนะก็เตรียมรับข้อกล่าวหาได้เลยนะคะ
เพราะว่าตำรวจก็ตั้งข้อกล่าวหา
ว่าทำให้เสียหายทำลายแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติม

ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยมิชอบ
เป็นความผิดตามพระราชมัญญัติคอมพิวเตอร์นะคะ
มีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท

ควบคุมตัวนำส่งพนักงานสอบสวนเมืองขอนแก่น

อันนี้เขาบอกว่าแอปพลิเคชันนี้นะ
ถ้าฝั่งนู้นถ้าฝั่งที่ถูกติดตั้งนะ

มันจะไปเตือนที่คนที่เขาติดตั้งเลย
เปิดกล้องแล้วดูได้

ไม่ค่ะจะได้ระวังตัวไงคะ